ตำรวจที่สนตลาดพลูได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุค่ะ
ว่ารถเฉียวชนกันบนสะพานต่างระดับตรงนี้
ซึ่งตอนนั้นมีฝนโปรยปลายมาด้วยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าถนนลื่นด้วยเนี่ยนะคะ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นและปรากฏว่าผู้ที่เสียชีวิต
ก็คือร้อยตำรวจตรีพีรเดชเผาศรีเป็นรองสารวัตรสอบสวน
ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่ธุรการงานสอบสวนสนภาษีเจริญ
คือตอนแรกนอนหายใจรวยรินสภาพ สวมเสื้อยืดสวมเสื้อยีนแขนยาว
คลุมทับด้วยเสื้อกันฝนสีเขียวนุ่งกางเกงยีนขายาวรองเท้าหนัง
ใบหน้าซีกซ้ายมีบาดแผลกระแทกกับพื้นถนนนะคะเป็นแผลลึกค่ะ
กู้ภัยตอนแรกที่ไปถึงพยายามปั๊มหัวใจแต่ก็ไม่เป็นผลนะคะ
เพราะว่าผู้หมวดพีรเดชท่านเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุค่ะ
นี่คุณดูนะจุดเกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นตามรายงานข่าวเนี่ยเป็นช่วงที่ฝนตก
กำลังฝนตกพร่ำเลยค่ะอยู่บนสะพานต่างระดับ
จุดเกิดเหตุก็คือก่อนถึงทางเบี่ยงลงรัชดาท่าพระแขวงตลาดพลูเขตธนบุรีนะคะ
นี่เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจแพทย์ กู้ภัยไปตรวจสอบนะคะ
ทีนี้ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณสิบเมตรบริเวณช่องทางเดินรถด้านซ้ายสุด
เป็นรถใหม่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนค่ะสภาพล้มตะแคงซ้ายนะคะ
มีร่องรอยถูกรถไม่ทราบชนิดเฉียวชนตรงท่อไอเสียด้านขวา
ไฟเลี้ยวด้านหลังฝั่งซ้ายเนี่ยหักใกล้กันไปพบหมวกสายตรวจสีทอง
ซึ่งเป็นหมวกที่ผู้ตายสวมใส่เป็นประจำตกอยู่หนึ่งใบเจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานแบบนี้ค่ะ
ครับ ตำรวจได้ประสานญาติของผู้ตายทั้งภรรยาแล้วก็ลูกชายให้เดินทางมาดูศพ
โดยที่ไม่มีใครทราบมาก่อนว่าเกิดเหตุกับผู้ ผู้เสียชีวิตนะคะ
คือผู้เสียชีวิตเนี่ยขี่รถฝ่าสายฝนเดินทางจะไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
แต่กลับถูกรถคู่กรณีไม่ทราบชนิดเฉียวชนจนร่างถลายไปแน่นิ่งอยู่ที่ช่องทางเดินรถที่สามนะคะ
คือร่างน่าจะกระเด็นไปเกือบสิบเมตรนะ น่าจะถูกชนอย่างแรงเหมือนกันนะครับ ใช่ค่ะ ค่ะ
ขณะที่ร้อยตำรวจเอกวุฒิพงษ์คุ้มเวชรองสารวัตร ที่ สนภาษีเจริญเพื่อนสนิทของร้อยตำรวจตรี
กว่าสามสิบสามปีแล้วเป็นเพื่อนสนิทกันมากพอทราบข่าวเมื่อคืนสักประมาณห้าทุ่ม
รู้สึกใจหายที่เพื่อนสนิทเนี่ยต้องเสียชีวิตจากไปแบบไม่คาดคิดแบบนี้ค่ะ
มึงจะได้เกษียณมาเนี่ยได้ดิเพื่อน
ไปมามันไปก่อนเราซะแล้วก็โอเคนะเพื่อนดีมากนิสัยดีไม่มีปัญหาอะไรใคร
รักเพื่อนฝูงคุยเฮฮากัน ไม่มีปัญหาอะไร
คือเหตุการณ์นี้คือทางตำรวจเองนะฮะก็ขอความร่วมมือแล้วก็ประชาสัมพันธ์
ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนแล้วก็ติดกล้องหน้ารถไว้
แล้วก็อาจจะสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ช่วงระหว่างเกิดเหตุ
ว่ารถคันไหนชนรถจักรยานยนต์ของตำรวจจนทำให้ตำรวจเสียชีวิต
ขอให้ท่านนำหลักฐานมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
นะฮะเหตุการณ์เกิดในท้องที่สนตลาดพลู
แต่ว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยท่านปฏิบัติหน้าที่ที่สนภาษีเจริญนะคะ
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจต้องไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ใครที่ใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้นสักประมาณสี่ทุ่มครึ่งของเมื่อคืนนี้นะคะ
บริเวณ ทางเบี่ยงลงรัชดาท่าพระแขวงตลาดพลูเขตธนบุรีเนี่ย
ท่านมีกล้องหน้ารถเนี่ยในจังหวะที่ประสบเหตุท่านไปมอบให้กับตำรวจได้นะคะ